วันนี้บุกไปค้นบ้านของโน้ตดินแดง

มีรถยนต์หรูด้วยนะครับรวมมูลค่าทรัพย์สินกว่าหกสิบล้านบาทครับ
ตำรวจปรับปรามยาเสพติดนำกำลังเข้าไป
ค้นบ้านนะฮะเป็นบ้านพักภายในหมู่บ้านหรูย่านอ่อนนุษย
ของในวันเฉลิมกมลเลิศหรือว่าโน้ตดินแดง
ผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายใหญ่เครือข่ายของนายนัทพลนาคคำ
หรือว่าบอยผาขาวนักค้ายาเสพติดรายใหญ่
หลังข้อมูลสืบสวนทราบว่านายวันเฉลิมเป็นนักค้ายาเสพติดรายใหญ่
นำยาเสพติดไปจำหน่ายในพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
ก็เลยมีการดำเนินการขึ้นมากับปฏิบัติการชัยยะสยบภัยรี หกสิบทับสาม ขึ้นมานะครับ
เขาบอกว่ามีการนำไปขายในสถานบันเทิงย่านดินแดงห้วยขวางรัชดา
แล้วก็นำเงินไปจากการค้ายาไปซื้อทรัพย์สินต่าง
แล้วก็ถือครองผ่านภรรยาแล้วก็เครือญาติครับ
พวกนี้สนับสนุนดาราไฮโซเยอะมาก
รถต่างประเทศที่ เอามาแจกกัน
รถหรูก็แก๊งนี้ที่ผ่านจากชัยชนะมา
เขาแจกโดยการ ดูยอดการขายยาเสพติดเป็นหลัก
ถ้าทำในวงในวงทั้งหมดเลยที่ทำเงินได้
โอ้ให้สัมภาษณ์แบบนี้ก็เป็นการทิ้งบอมนะฮะ

แสดงมีการนำรถยนต์มาให้กันดูตามยอดขายด้วย
ค่ะขณะที่นายปาหุนกมลเลิศหรือซ่า

ผู้ต้องหาตามหมายจับของคดีสมคบกัน

ซึ่งก็เป็นพี่ชายของในวันเฉลิมเนี่ยนะคะ
ถูกจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านพักย่านดินแดง
แล้วก็มีการควบคุมตัวมาสอบสวนที่กองบัญชาการ

นายปาหุนเนี่ยเขาอ้างว่าที่ผ่านมา
รู้ว่าน้องชายมีพฤติกรรมที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด

โดยตัวเองรับดูแลลูกของนายวันเฉลิมสองคน
ยืนยันว่าตัวเองไม่ได้เกี่ยวข้องกับการค้ายาเสพติด

แล้วก็เตือนน้องมาโดยตลอดนะคะ
เป็นเรื่องปกติคือแบบ ช่วยเหลือพ่อแม่แล้วก็พี่น้องอะไรครับและลูกอะไรครับ เป็นบ้านเป็นรถเป็นเงินสดเป็นทรัพย์สินอะไรอะคะที่เขาให้มา ส่วนมากเป็นเงินครับ เงินแล้วก็เป็นรถเลยครับ รู้ไหมว่าเขามีพฤติกรรมเกี่ยวกับยาหรือแบบอะไรที่มันผิดกฎหมาย ก็ รู้ครับ

แต่ถามว่าใจผมเท่ากับอยากให้ปรับเปลี่ยนไหมก็อยาก
คือพี่รู้แต่ก็ห้ามน้องไม่ได้

ภายในคอนโดแห่งหนึ่งย่านพระรามเก้าจับกลุ่มนายพจนาธเพิ่มภูมิ
ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของนายวันเฉลิม
พร้อมตรวจยึดรถยนต์หรูที่อยู่บนอาคารจอดรถรวมสี่คัน
และรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์หนึ่งคันรวมมูลค่ากว่า สิบห้า ล้านบาท
โดยนายพจนาฏอ้างว่าส่วนใหญ่เป็นรถของนายวันเฉลิมที่ไปฝากเอาไว้ครับ